มาดูความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวานที่ผ่านมากันบ้างนะครับ
วันนี้คุณเอกชุมพรจะพาไปดูมวยคู่เด่นคู่น็อกครับ
แม่หน้าตาเหยเกเลยครับดูจังหวะเสียบเข่าซ้ายครับ
แล้วก็ย้ายไปขวาโอ้โหลาเหลี่ยวครับแบบนี้ครับ
คู่นี้นี่จบยกสี่
ดูสีสันขอบสังเวียนครับแม่จังหวะโยกจังหวะเต้น
เล่นกันมันกว่านักมวยบนเวทีครับ
ลีลาของพี่แกเอ้า ต่อกันด้วยไฮไลท์ช็อตน็อกของคู่เอกนำรายการนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูครับ น็อกตรงไหนอะไรยังไง
มุมแดงสุริยันเล็กประเภทเปิดเกมอยู่แล้วนะครับ
น้ำเงินคมปะตักหรือว่าแหลมคมเดิมอ้าว

ถีบแล้วก็ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปโลก
โลกเบี้ยวเลยครับโดนเข้าไปแบบนี้ครับ
เจ้าตัวสะใจมากเลยนะครับสุริยันเล็ก
โดนเข้าไปทนไม่ไหวเลยครับแต่หมัดของแกแรงเหลือเกินครับ

เนี่ยครับจังหวะเดินครับไม่พูดพร่ำทำเพลงกับใครถีบไปก่อน
หมัดขวาดอกนี้ครับเต็มกกหูเลยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยซ้ายโอ้โหคมปะตักบอกว่าไม่ต้องครับ
หล่นตั้งแต่ขวาแล้วจบยกสามเอกชุมพรรายงานครับ